กินเจก็ต้องเตรียมทำใจไว้เบื้องต้นนะครับเพราะว่าน้ำมาฝนมาเนี่ยราคาผักก็จะแพงอยู่แล้วนะครับ
คือท่านนายกลงพื้นที่นครศรีคนมารอต้อนรับคนมารอต้อนรับคือสส.
แต่ในขณะที่ลุงป้อมลงพื้นที่ที่สระแก้ว คนมารอต้อนรับผมอ้ามือแทบจะสุดแขนอยู่แล้ว
สสมารอต้อนรับกันคึกคักเหลือเหลือหลายจริงๆฮะ
เป็นเกือบสามสิบสี่สิบคนอะ

คือท่านไปในฐานะรองนายกด้วย
หรือในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติด้วย
เป็นภาพรวมนะฮะพึบพลับคึกคักเหลือหลายจริงๆ
โดยเฉพาะท่านธรรมนัฐพรมเผ่าเลขาก็ไป

แต่ที่สสไปเนี่ยไปหลายต่อหลายคนเหลือเกินจริงๆ

ไม่ใช่สสในพื้นที่สระแก้วใช่ไหมไม่ใช่สสในพื้นที่สระแก้ว

มีฮะท่านรัฐมนตรีแรงงานก็ไปด้วย
ขโมยไปหมดเลยจะไปร้อยคนก็จบด้วยคนนี้คนเดียว
ใครเนี่ยมองไม่ทันเลย พี่เอ๋

ผ่านเวทีนางงามมาขนาดแท้

เอาใหม่ดูใหม่สโลไม่มี

เวลาลุงป้อมเดินมา ติดพื้นเลย

มือรับขึ้นมาเลยนะ เห็นไหมล่ะนี่คือการไหว้ที่
งดงามอ่อนช้อยเหลือหลายจริง

ว่าย่อ เรียกว่าว่าย่อกันแล้วกัน ว่าย่อ

ขยับต่อไปนะฮะงานนี้ไม่ได้มี

มั่นตั้งใจก็คือบริหารจัดการ

ว่าการรับมือต้องมีรับเฉพาะหน้ารับเฉพาะกิจ

วางกันไว้แบบนี้แต่ที่มั่นใจ
ลุงป้อมบอกไว้ขอให้มั่นใจว่า
รัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐ
อธิบายประกาศไว้ให้ชาวบ้าน
ย่านสระแก้วได้ รับทราบพร้อมเพรียงกันฟังลุงป้อมรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณ ค่ะ ก็ฝากกับพี่น้อง ชาวอรัญประเทศด้วยนะครับว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องรักกันนะครับเพราะว่า เพราะว่าประเทศเราก็มีเพียงที่เท่านี้แหละเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกับชาวอรัญประเทศนั้น
รัฐบาลนั้นใจถึงพึ่งได้นะ เออพูดต่อไม่ถูกเลย เรานึกว่าเราระดมหาเสียงกันแล้ว นี่โดนยังไม่เข็ดใช่ไหมดราม่าก่อนหน้านั้นที่ท่านธรรมนัสเออ
พรหมเผ่าลงพื้นที่แล้วไปลอยคงลอยคออะไรเขาก็พูดมาทีหนึ่งแล้ว ว่าเหมือนการหาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่า ค่ะ อุทิศให้ประชาชนชีวิตนี้อะไรใช่ไหม คะ ค่ะ ให้ เลย คือถ้ามีปัญหาธรรมนัสจะไปหาแล้วอยู่ข้างกายชาวบ้านเลย อะอะไรนะฮะ มีปัญหาเรื่องอะไร เดี๋ยว คุณธรรมนัสจะมาข้างกาย นะฮะนี่คือบรรยากาศที่รองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณลงพื้นที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ รสรินมีปัญหาค่ะ รสรินมีปัญหาค่ะ ร้อนเงินตอน นี้ ค่ะ
โลแกนแบบนี้ใจถึงพึ่งได้
หนวดกระดิกเลยอะ หนวดกระดิกงิกงิกงิกงิกเลยใครวะคุ้นน่ะ
พี่วัน พี่วันสสวันอยู่บำรุงนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยพี่วันบอกเฮ้ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าลุงป้อมจะเป็น เอฟ ซี ผมก็ไม่บอก

เพราะว่าโซโลแกนนี้พี่วันใช้มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ใจถึงพึ่งได้เนี่ยของพี่วันอยู่บำรุงแต่ตอนนี้เป็นของพลังประชารัฐพี่วันเลิกใช้เลยหมดสิทธิ์แล้ว
เพราะทางนู้นเขาเคลมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วพี่วันนอกจากแซะลุงป้อมรองนายกประวิตรแล้วยังแซะพี่เอ๋ไปแซะเขาอะไร
แซะเรื่องอะไรเอาว่าย่อเหรอ
นี่พี่เอ๋ว่าย่อฮะพี่วันก็เลยแซะอ๋อนี่น้องเอ๋สายย่อเพลงต้องมาแล้ว
เพลงอะไรเพลงสายย่อเหรอไอ้พวกดึงดาวอย่างนี้เหรอ
คนละแบบกันแล้วนะพี่วันนะอันนี้ไหว้ด้วยความเคารพรักจริง
ไม่ว่าลุงป้อมจะไปที่ไหนก็จะเห็นท่านธรรมนัฐพรมเผาจะเห็นพี่เอ๋เนี่ย
ไปรอให้การต้อนรับอย่างที่บอกไว้ว่าเวลาลุงตู่ไปประมาณสัก เจ็ดแปด คนก็จ้อยล่อยเหลือเกิน
แต่พอลุงป้อมไปเนี่ยมันอลังการมันคึกคักเหลือหลาย มีพลังมาก มันเห็นพลังเลยนะคะ
พี่วันแซะใครบ้างนะคะลุงป้อม

พี่เต้พระรามเจ็ดเห็นไหมคะด้านหลังดิฉัน

คือแกไปช่วยคนที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วแกก็ลงไป

นี่นี่โพสต์จริงคุณดูตรงไหนตัดต่อเอาปากกามาวง

คุณมองโลกในแง่ร้ายมากคุณทัศนัย
นี่ค่ะเขาลงพื้นที่จริงนะคะ

ลงจริงพอเป็นภาพนั้นเนี่ยภาพที่ลอยคออยู่ในน้ำเนี่ยพี่วันแกก็มาแซะเหมือนกัน
เดี๋ยวให้ดูนะคะเอาบรรยากาศก่อนค่ะ

มงคลกิจสุขสินทรานนท์
หนึ่งเดียวจากภักดิ์ไทยศรีวิลัย

ตำบลคลองตะเคียนตำบลเกาะเรียน

นอกจากพี่วันบอกพี่เต้ พี่เต้ ทำไม
หม่ำแท่งโหน่งเนี่ยเขาจะตกงานกันหมดแล้วนะ

นี่จริงจังลงพื้นที่ไปช่วยไง

ลึกกว่าธรรมนัฐก็มีเต้พระรามเจ็ด
นี่เกทับธรรมนัฐกันเลยเหรอ
บางคนก็บอกว่าสร้างภาพน้ำไม่ได้ลึกสักหน่อย

ระเบียงน่ะเห็นไหมกระถางต้นไม้ยังอยู่สูงกว่าพี่เต้พี่เต้

มีทำไมไม่นั่งนี่คุณไปเรียนแบบอะไรคุณธรรมนัฐ

ของมันเต็มเรือผมจะไปนั่งตรงไหน

เล่นใหญ่ขนาดนี้เห็นทีคราวหน้า

อีกหนึ่งประเด็นพี่เต้แกโพสต์
หลังจากที่โพสต์ภาพนี้แกไปลอยคอ

ท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

หลุดพ้นจากความเป็นสสปฏิเสธให้ได้ก่อน

ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับลุงตูนี่

มาตัวต่อตัวมาลงแข่งกับผม

หาเสียงทั่วประเทศใช้เงินคนละ สิบจุดห้า ลบ.

ส่งผู้สมัครสอสอสามร้อยห้าสิบเขต

ห้ามใช้ลูกทีมหาเสียง

เอาไหมเอามาเอาปลาล่าดี ฟอร์มมากเลย
เออแกไม่แผ่วเลยนะ

เต้นะ เออนี่คือตั้งใจไม่ได้สร้างภาพ นะฮะ

ท้าลุงตู่แต่ลุงตู่ยังไม่ได้ตอบหรอกนะ
เมื่อสองวันก่อนอยู่นครศรีธรรมราชก็ไปตรวจน้ำท่วม

ไปดูลุงตู่ลงพื้นที่กันหน่อยนะฮะลงไปนครศรีถ้ำกลางมาตรการที่ตำรวจเขาประกาศว่า
ห้ามต่อต้านห้ามตะโกนอะไรนะมีกฎมงกฎหมายนะชาวบ้านก็ไม่เป็นไร
งั้นขอดูเลขของทะเบียนรถของเครื่องบินหน่อยซิมันเลขอะไร
เผื่อจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วกันงวดนี้นะฮะนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ลงพื้นที่ไปนะครับที่นครศรีธรรมราชตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ผ่านมาแล้ว
ติดตามเรื่องของการเตรียมรับมืออุทธกภัยต่างดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยต่าง
หลังจากท่านนายกลงพื้นที่ไปก็แน่นอนครับชาวนครศรีก็คือฮาไม่พลาด
ก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรหรอกครับก็ขอดูเรื่องของเลขทะเบียนซะหน่อยละกันนะ
ชาวบ้านก็ขอถ่ายรูปหน่อยนี่คุณป้าวันนี้ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ไหนดูเลขเครื่องบินของท่านนายกหน่อยซินั่งเครื่องบินเลขอะไรมา
ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองสี่อันนี้รถอันนี้เครื่องบินนะครับ

ชาวบ้านก็อยากทราบก็เอามาให้ดูกันนะครับ
รวมถึงท่าประจำของท่าน
บ้างโบกไม้โบกมือเป็นห้านิ้วบ้าง
ชาวบ้านก็พากันไปเอาไปตี
สุดท้ายครับชาวบ้านก็อะไหนท่านลงมานครศรี
คงจะมีโอกาสให้โชคชาวบ้านบ้าง
ก็เอาสิ่งที่เห็นที่เจอกับท่านนายกไปเสี่ยงดวง
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่แม่ค้าก็ไปขายกัน

ทั้งรถทั้งเครื่องบินทั้งนิ้วมือที่ชู
เกลี้ยงเลย ขายหมดแผงเลย อืม
เกลี้ยงเลยชาวบ้านก็อะเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสี่เลขหางเครื่องบิน
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเอาไปเสี่ยงโชคกัน

แต่ก็ย้ำท่านนายกไม่ได้ตอบโต้พี่เต้ท้าเมื่อกี้นะ